ใครที่ขับรถไปแล้วก็ไปจอดตามสถานที่ต่าง
แม้ว่าจะเป็นสถานที่ที่เราเคยชิน

ไปเล่นกีฬาที่ตรงนี้ไปซื้อของที่ตรงนี้
มาสิบปีแล้วไม่เคยถูกไม่เคยถูกทุบกระจกแต่ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งถูกทุบกระจก
อันนี้ออกมาเตือนใจที่สมุทรสาครค่ะคนร้ายทุบกระจกรถคันนี้
ได้ทรัพย์สินไปเกือบแสนบาทนะคะ
แต่ที่สำคัญรถคันนี้ถือว่าล้วงคองูเห่า

สภาพกระจกนี่ที่เห็นนะคะนอกจากทุบแล้วเขางัดออกไปเลย
ออกไปทั้งบานเลยนะคะก่อนที่คนร้ายจะเอาทรัพย์สินภายในรถออกไป
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลานจอดรถด้านข้างสนามแบดมินตัน
สนามกีฬากลางจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
รถของผู้เสียหายนะคะก็คือดาบตำรวจณัฐพงษ์วารีรัฐภากร
ตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสพกระทุ่มแบน
บอกว่าทรัพย์สินมีค่าเอาไว้ในกระเป๋ากีฬา
กระเป๋ากีฬานี่อยู่ในรถมีหลายรายการด้วยกัน
แล้วก็หายไปด้วยมีแหวนเพชรสองวงไง
มูลค่ารวม หกหมื่นห้าพัน บาท
กระเป๋าสตางค์และเงินสดประมาณ หนึ่งพัน บาท

แล้วก็มีกางเกงตำรวจอีกหนึ่งตัว
ส่วนเสื้อข้าราชการตำรวจเมื่อสักครู่นี้แขวนไว้
เบาะคนขับยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ดาบตำรวจนัทพงศ์เล่าให้ฟังบอกว่ามาจอดรถตรงบริเวณนี้
เข้าไปเล่นกีฬาแบตมินตันในโรงยิม
ทำแบบนี้มาเกือบสิบปีแล้ว
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย
แล้ววันที่เอามาจอดก็มีรถคันอื่น
ที่เขาขับมาแล้วก็มาเล่นกีฬาเหมือนกัน

ยังทำงานอยู่บริเวณนั้นเขาสังเกตแบบนี้
ก็ไม่คิดว่าคนร้ายจะกล้ามาทุบกระจกรถ
อีกทั้งในรถมีเสื้อข้าราชการตำรวจแขวนอยู่

ที่บอกว่าลืมหยิบปืนพกติดตัวออกจากบ้าน
เช่นนั้นคงหายไปอีกหนึ่งรายการ
แต่ทีนี้เขาก็สงสัยว่าอุตส่าห์เอาเสื้อแขวนไว้แล้วนะ

โดนโดนเหมือนเดิมนะคะ
ด้านตำรวจจะนำแผ่นกระจกที่แตก
แล้วก็ตกอยู่ข้างรถไปให้กองพิสูจน์หลักฐาน

จะได้ตรวจแล้วก็นอกจากนี้ก็จะตรวจภาพ
กล้องวงจรปิดเพื่อติดตามตัวคนร้ายนะคะ